กว่าจะมาเป็นเจ้าของฟาร์มนะคะปลากระพงยักษ์แบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายด้วย
อยากให้คุณประโยชน์ได้เล่าว่ามีที่ไปที่มาเริ่มต้นได้ยังไงคะ ครับ
ก่อนที่ผมจะออกมาประกอบธุรกิจส่วนตัว
ผมเคยเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจของการประปานครหลวง

เริ่มต้นจากการเปิดร้านขายอาหารกุ้งแล้วก็ทำฟาร์มกุ้ง

ผมว่าเป็นความฝันของพนักงานเงินเดือนทุกคนว่า

ถ้าเกิดเราอยากจะออกมาทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยนะครับ

ต้องมีเงินเก็บประมาณไหนถึงจะแบบถึงจะทำได้ครับ
ทุนที่เราใช้ก็คือทุนจากธนาคารบางส่วน
แล้วก็ทุนที่สำคัญก็คือทุนของเราเอง

ความตั้งใจความสัมพันธ์เครือข่าย

แล้วการพลิกชีวิตจากการเป็นพนักงานคนหนึ่ง

คือเราขายอาหารกุ้งใช่ไหม ครับ

เห็นผลผลิตของเขาเห็นผลกำไรของเขา

เราก็ลองทำดูสุดท้าย

ที่ว่าหมดไปสิบล้านนี่แบบใช้เวลากี่ปีคะ ก็ประมาณหกเจ็ดปี
จากบ่อกุ้งไม่ดีเราก็เลยหันมาเลี้ยงปลากระพงบางส่วน
ตอนนั้นเพราะเอิญมันมีบริษัทเขาทำอาหารเม็ดมาเราก็มาเลี้ยงดู
แล้วสุดท้ายก็เหมือนเดิม เพราะ ครับ
เราทำด้วยเราอาจจะไม่มีความรู้ที่แตกฉานมากนัก
เดียวกันเป็นช่วงที่เราเข้าไปสู่ธุรกิจ

หมายถึงว่าเริ่มทำปลาพงครั้งแรกเนี่ยก็ยังเจ๊งอยู่
ครับก็ล้มลุกคลุกคลานฮะไม่ไม่เท่าไหร่

ช่วงจากนั้นก็เข้าไปประมาณ สองสาม ปีเหมือนกัน

แสดงว่าตั้งแต่กุ้งยันมาปลากระพงเนี่ยคือสิบปี
แล้วจู่ๆทำกระพงที่ช่วงแรกมันมันไม่ดีเนี่ย

เราไปเยี่ยมลูกค้าบ่อที่เราขายอาหารปลากระพงไป
เอ๊ะ มันมีคนทั้งเลี้ยงปลาเล็กกับปลาใหญ่ อืม

เราคิดว่าเราก็ยังมีแรงที่จะสู้กับมัน
แล้วผมเชื่อว่าในธุรกิจทุกธุรกิจเนี่ย
มันย่อมมีสำเร็จแล้วไม่สำเร็จ
แต่ผมเชื่อว่าถ้าเรามีความพยายามมากขึ้น

ผมเชื่อว่าวันหนึ่งผมก็ต้องสำเร็จ
หลังจากที่ผิดหวังจากกุ้ง
ผิดหวังจากปลากระพงเล็กกลับมาเลี้ยงปลากระพงถามหน่อยทำไมมันต้องเป็นปลากระพงที่ใหญ่ๆด้วยอะ ครับ เราเราศึกษาแล้ว
ป่าไซส์เล็กเนี่ยมันมีข้อจำกัดของมัน นะโดยเฉพาะสินค้าเกษตรเนี่ยเราต้องรู้อยู่ว่าทั่วไปเนี่ยจะผลิตเหมือนกัน อืม

มันก็ทำให้การควบคุมราคาของตลาดมันไม่ได้
สินค้าเกษตรมันมีอยู่ปัจจัยเดียวคือ
ราคาไม่สะท้อนต้นทุนในการผลิต
ของมากก็ถูกของน้อยก็จะแพง
ไซส์ยักษ์เนี่ยมันสามารถขายได้ตลอดระยะเวลาของมัน
มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะพอใจขายช่วงไหน
บางทีช่วงจังหวะที่ราคาถูกเนี่ย
เราก็ยังเลี้ยงต่อมาไปได้เรื่อย ครับ
มันไม่มีข้อจำกัดของไซส์ถูกไหมฮะ
แต่ปลาเล็กเนี่ยมันมีข้อจำกัดของมันก็คือ
ไม่เกิน เจ็ดถึงเก้า ขีด

แต่ว่าถ้าเรายังไม่อยากขายไม่พร้อมก็ยังไม่ขายก็ได้ อ่า ครับผม
คือเลี้ยงให้มันโตขึ้นเรื่อยว่างั้นเถอะ นี่ ใช่
จะมีความรอบครอบนะครับแล้วก็ไม่ตัดสินใจอะไรที่มันเสี่ยง

กลับมาทำปลากระพงไซสยักษ์

ตอนเริ่มเริ่มแรกที่ทำธุรกิจปลาพงไซส์ใหญ่เนี่ย
มันเป็นยังไงบ้างครับมีอุปสรรค เออเออเป็นไงบ้าง

คนที่จะเข้าถึง ปลากระพงยักษ์เนี่ย

เพราะว่าไม่มีผู้บริโภคคนไหน
ที่จะซื้อปลาไปหนึ่งตัวจริงสี่ห้าโลไปกินเพียงมื้อเดียว
เราก็เลยมาทำเป็นแปรรูปเป็นแพ็คเกจเล็ก
โอ้ ง่ายขึ้น งั้นลูกค้าที่ซื้อปลา ไซส์นี้คือจะเป็นร้านอาหาร

แต่เอาจริงเห็นบอกว่าชีวิตก็ไม่ได้ง่าย
ต่อให้ประสบความสำเร็จจากปลากระพงยักษ์มาแล้ว

แต่เห็นว่าก็มีมีอุปสรรคอยู่เหมือนกัน
ในช่วงที่ทำฟาร์มปลากระพงยักษ์
ก็จริงๆที่ผ่านมาถ้าเกิดเราไม่มาทำตลาดเองเนี่ย
ราคาตลาดมันจะขึ้นลงตาม

ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราสามารถคำนวณต้นทุนในการผลิต

การประกันราคากันอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้
ฟาร์มของเราเนี่ยเอ่อไม่ค่อยผันผวนเท่าไหร่ แล้ววิธีการทำ
ต้องทำยังไงรูปแบบเป็นยังไงเป็นครูคนแรกของผมในเรื่องการตลาดเลย
งเนี่ยยักษ์เนี่ยเขาไม่รู้จักเขาเลยไม่รู้ความแตกต่าง แล้วก็ไม่รู้ว่าต้นทุนในการผลิตมันแตกต่างกัน
ครับ เขาก็พยายามจะเอาราคาที่เขาเคยซื้ออยู่มาพูดคุยกับเรา อืม
คุยกันอยู่ประมาณสิบกว่าเดือน แล้วสุดท้ายก็มาตกลงกันว่า จะลองทำโปรโมชั่นดู
ในช่วงสามเดือนเนี่ย ยอดประมาณสักสองสองตันหนึ่งผมจำได้เลย ครับ
เราก็คิดว่าเอาวะสองต่อหนึ่งราคานี้ ขาดทุนก็ไม่เท่าไหร่
เพราะเราคิดว่าขาดทุนในการลงทุน แต่ท่านคุณเชื่อไหมครับว่าในช่วง สาม เดือนเนี่ย
เราคุยกันไว้ที่สองตันหนึ่งเนี่ย ยอดสั่งซื้อ สูงสุดประมาณสิบห้าตัน
คำว่าขาดทุนคือการลงทุนของคุณประโยชน์เนี่ยช่วยอธิบายความอีกนิดนึงได้ไหมครับ
การที่เราต้องยอมขาดทุนขนาดนั้นเพื่อให้ได้กำไรในอนาคต
มันมันต้องทนอะไรยังไงขนาดไหน ผมเชื่อว่าอะไรก็ตามที่เราหวังจะได้
หรือสิ่งที่จะได้มามันต้องมีการให้ก่อนเป็นการให้โอกาสกับตัวเรา
เราให้โอกาสกับคนอื่นที่ได้รู้จักคำว่าปลากระพงยักษ์
ก็เหมือนการการทำประชาสัมพันธ์แหละครับ อยากชิมไหมฮะว่าเมนูใน เอส แอนด์ พี ที่ขายดีมากๆนั้นน่ะ อะ
อร่อยขนาดไหนเมื่อกี้น้องเนยยังไม่ได้ชิมครับ ใช่ อืม ใช่ไหม พี่เนย
ไม่พูดสุโค่ยนะ หิวยังหิวยังหิวยัง อ่าโดโซ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดสุโค้ยก็ได้แต่เอามาให้คุณเนยได้ชิมหน่อย
นี่นะครับเมนูสุดฮิตจากปลากระพงยักษ์มีชื่อว่าเมนูปลากระพงอะไรเอ่ย
จัมโบ ครับ อ่า ปลากระพงจัมโบ้ ครับ ขออนุญาตนะคะ
อืม สุกค่อยสุกค่อย อืม เนื้อดีค่ะ นุ่ม ครับ อืม ครับ
สดครับอร่อยมากค่ะผมคือการที่ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี
คือเป็นการประชาสัมพันธ์แหละจนเป็นที่รู้จักอะเนอะโอ้แล้วมีการพัฒนาต่อยอดยังไงเอ่ย
จริงๆแล้วพันพัฒนาต่อยอดเนี่ยเราทำตลอดโดย เฉพาะความเป็นมาตรฐานของฟาร์มในการจัดการฟาร์ม อืม ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเราก็มองว่าธุรกิจตรงเนี้ยถ้าไม่ให้ยั่งยืนเนี่ยเราก็เองก็ต้องทำเหมือนกับ พยายามที่จะทำเองด้วยทุกอย่าง
เราเองได้รับการให้ความร่วมมือจากสิริคุณซีฟู้ดเรามาเป็น partner กัน
มาตั้งโรงงานกันที่ฟาร์มอยู่ตอนนี้ นะครับในอนาคตเนี่ย เราจะ ทำการแล่อะไรทุกอย่างอยู่ที่ฟาร์มหมด อื ม
เพื่อคงความสดบ่งบอกถึงการรับประกันในเรื่องของคุณภาพ อืม
เป็นแพ็คอะแล้วก็พอมันเป็นแพ็คมันกินง่ายมันทำอาหารง่ายไงครับ
สำหรับการทำเป็นแพ็คเนี่ยคือเราต้องการให้ทุกคนเนี่ย
ที่ต้องการทานปลาเนี่ยได้รับความสะดวกสบาย
และสามารถเข้าถึงได้ง่ายที่จะทานปลากระพงยักษ์
คือถ้ามองในมุมมองที่แบบมันกว้างขึ้นอย่างระดับประเทศเลย
ถ้าเอาเฉพาะปลากระพงยักษ์ในมุมมองของคุณประโยชน์
มองตลาดปลากระพงยักษ์ในประเทศไทยยังไงฮะ ถ้าคนไทยให้โอกาส
ผมเชื่อว่ามันยังสามารถขยายกำลังผลิตและขยายตลาดได้มากกว่านี้อีกเยอะ
เพราะปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่าผลผลิตของจังหวัดเชิงเทราเนี่ย
ปีไม่เกิน เจ็ดแปดพัน ตัน นะครับถ้าแล่เป็นเนื้อปลาแล้วเนี่ย อืม
อยู่ประมาณสัก สามสี่พันตันเอง ถ้าเทียบกับปลาเมืองนอกที่เรานำเข้ามา อ่า
ปลาเนื้อสีเหลืองๆคือปลาแซลมอนเนี่ย อ่า
ปิงบริโภคต้องหลายหมื่นตัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ครับ
ผมเชื่อว่าปลากระพงยักษ์ของเราเนี่ยคุณภาพไม่แพ้ปลาที่นำเข้าจากต่างประเทศ
แต่ปลากระพงยักษ์เนี่ยเรายังขาดโอกาสจากคนไทยเท่านั้นเอง
คุณประโยชน์ขายดิบขายดีอย่างเงี้ย กลัวไหมถามจริงกลัวคู่แข่งไหมอะ ค่ะ
ไม่กลัวแล้วครับเพราะว่าจริงแล้วอย่างที่บอกอะ
ถ้าเราทำให้ทุกคนมีมาตรฐานมีชีวิตคุณภาพและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อืม
ผมเชื่อว่าสังคมโดยรวมดีหมด ครับ อืมอยากจะสอบถามว่าอย่างสถานการณ์โควิด
นะคะอย่างปีที่แล้วกับปีนี้มีผลกระทบอะไรบ้างไหมคะ มีครับ
ครับ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยร้านอาหารทั่วไปโดนสั่งปิดทั้งประเทศ
ถ้าบอกว่าไม่กระทบก็คงยากนะครับแต่ในขณะเดียวกันในช่วงของกระทบเนี่ย
ผลกระทบจากร้านอาหารเนี่ยเราก็มีตลาดส่วนอื่นมาทดแทน อืม
ในเรื่องของการกักตุล ถ้าอย่างนั้นถามอีกนิดนึงแล้วกัน
คือถ้ามุมมองในอนาคตต่อไปด้วยคือเราก็ยังต้องอยู่กับเจ้าโควิดสิบเก้านี้ต่อไป
ขณะเดียวกันเองเราก็ต้องวางแผนในอนาคตด้วยในมุมมองของคุณประโยชน์
มีการวางแผนในอนาคตยังไงบ้างครับ ตอนนี้เราก็เริ่มปรับตัวในเรื่องของ
วางการวางแผนเรื่องการผลิต เราอาจจะลดการผลิตลงบางส่วน ครับ
สุดท้ายเนี่ยอะไรก็ตามเนี่ยได้รับผลกระทบเพราะว่าอะไรก็ไม่แน่นอน
ผลกระทบจากโควิดเนี่ยทุกวงการกระทบหมดนะ มีคนพูดว่า อืม
แม้กระทั่งพระยังตกงานเลยครับ โอ้โห ทำธุรกิจมาถึงขนาดนี้นะครับ
หัวใจของการทำธุรกิจคืออะไรครับ ความจริงใจความซื่อสัตย์
ความยุติธรรมแล้วก็การให้ ผมเชื่อว่าการให้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดการให้
เพราะว่าถ้าเราให้เนี่ยผมเชื่อว่ามันสะท้อนกลับมาหาเราได้
ครับคุณผู้ชมครับเชื่อได้ว่าผู้ชมอยู่ตอนนี้นะครับ
คนที่ดูอยู่ก็ได้เห็นประสบการณ์คุณประโยชน์แล้วนะฮะ
คงคิดอยากจะมีธุรกิจของตัวเองบ้าง ครับผม เนอะ
คุณประโยชน์มีข้อแนะนำอะไรบ้างไหมครับสำหรับพวกสตาร์ทอัพใหม่ที่อยากมีธุรกิจของตัวเองครับ
จริงแล้วผมชื่นชมนะสำหรับคนที่
ที่ยั่งยืนแต่การเริ่มต้นที่ดีเนี่ยผมอยากให้เรายึดหลักเศรษฐกิจพอ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ
ในเรื่องของทำอะไรต้องพอประมาณรู้จักตัวเองให้ดี
ก็คือมีเหตุมีผลสิ่งที่เราจะทำ
ทำเพราะอะไร ทำเพื่ออะไร ทำอย่างไร
เมื่อทำแล้วเนี่ยต้องมีภูมิ
ก็คือเวลามีมีวิกฤต มีเกิดเหตุอะไรที่ไม่คาดคิด

เราสามารถรองรับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้หรือไม่
ภายใต้ความรู้และคุณธรรมที่จะต้องมียึดหลักอย่างนี้ไว้

ที่มีความฝันอยากจะทำธุรกิจ

ฝ่าฟันอุปสรรคล้มลุกคลุกคลานแต่เขาไม่ยอมแพ้ครับ
จนกระทั่งมีวันนี้วันที่ตัวเขาประสบความสำเร็จ

จะเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังคิดท้อแท้ในการทำธุรกิจนะคะ
ภายใต้แนวคิดง่ายเลยขาดทุนคือการลงทุนนะคะ
ไม่แน่ว่าสิ่งที่เรากำลังล้มเหลวในตอนนี้นะคะ
อาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จในอนาคตก็ได้ค่ะ
และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับก็คือความมุ่งมั่นขยันอดทนนะครับ
มองหาตลาดใหม่อยู่ตลอดไม่หยุดนิ่งการทำธุรกิจ
บนความรู้เคียงคู่ไปกับคุณธรรมในเรื่องของการให้นั่นเองนะครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับนั่นก็คือคุณประโยชน์โสรัชกิจนะครับ

ไม่แน่นะครับว่าเศรษฐีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้
อย่าลืมว่าเรามีนัดกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีสี่โมงเย็นนะคะ
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัส